เรื่องที่มีความชัดเจนไปแล้วแน่

หลังจากที่สองวันก่อนต้องบอกว่าค่อนข้างจะสับสนเลยทีเดียว
บางที่ถึงกับตัดสินใจหยุดฉีดไปก่อน
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเอายังไงแน่
แต่ว่าความแน่นอนก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากนี้ไปการฉีดวัคซีนของไทย
ตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะคะ
ซึ่งนอกจากคณะกรรมการด้านวิชาการ

ออกมาเมื่อวานนี้ยืนยันสนับสนุน
มติของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ก็คือเข็มหนึ่งซิโนแวคเข็มสองแอสตราเซเนกา

ล่าสุดค่ะคณะบดีคณะแพทยศาสตร์สิบแห่ง
ในฐานะคณะที่ปรึกษาสาธารณสุขในสบค.
ก็ออกมาแถลงการสนับสนุนมาตรการฉีดวัคซีนสลับเข็ม

สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าด้วยเช่นกันนะคะ
ก็ให้เหตุผลบอกว่าเนื่องจากสายพันธุเดลต้าระบาดรุนแรง
เพราะฉะนั้นต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้สูงแล้วก็รวดเร็วนะคะ
และเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากการใช้วัคซีนที่มีอยู่
ในการป้องกันการป่วยหนักและการเสียชีวิต
ก็จะเป็นแนวทางของการฉีดวัคซีนตามนี้นะคะ

เมื่อวานนี้ประกาศ กลับไปใช้สูตรเดิม
ก็คือฉีดยี่ห้อเดียวกันทั้งสองเข็ม
ล่าสุดวันนี้ทางนนทบุรีก็ให้บริการฉีดวัคซีนตามปกติ

ผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจจุดฉีดวัคซีน
ก็พบว่าคนก็ไปรอรับวัคซีนทั้งวันนะคะ
คนที่มารับวัคซีนหลายคนตอบเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่าฉีดแบบไหนก็เอาเหอะนะคะ
ขอให้ได้ฉีดวัคซีนก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้กลัวกับโรคระบาดนะคะ

ส่วนปฐุมธานีค่ะในแพทย์สุรินสืบซึ้ง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบอกว่า
ใครที่ฉีดไปแค่เข็มแรกนัดครั้งต่อไป
ก็แจ้งให้รับทราบล่วงหน้าว่าท่านก็จะได้รับการฉีดวัคซีนสลับชนิด
เป็นการทำความเข้าใจในเบื้องต้นนะคะ
ที่นี่ได้ประกาศหยุดฉีดวัคซีนนะคะ
ที่จุดฉีดเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมาตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นไป

นายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรธผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชได้ไลฟ์
ชี้แจงนะคะบอกว่าเนื่องจากเกิดความสับสนในเรื่องการฉีดแบบสูตรใหม่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขอหยุดไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดค่ะ
สองเลย นะครับท่านก็จะได้ฉีดเลยแต่ถ้าเกิดท่านจะเลือกฉีดแอสตราเซเนกาเนี่ยตอนนี้เราไม่มีเพราะจริงๆเราณวันนี้
เราเตรียมซิโนแวคสำหรับคนที่ฉีดเข็มสองเพียงพอแล้วก็พอดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตาม
วันนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลเปิดให้วอคอินจองแปดโมงครึ่ง
ปรากฏว่าคนไปจองตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนค่ะคุณนัทพงศ์
คิวเนี่ยยาวกว่าสามร้อยคิวแต่ว่าได้เพียงแค่แปดสิบกว่าคิวเท่านั้นเอง
หลายคนก็ผิดหวังกันไปคนส่วนใหญ่เลยล่ะนะคะที่ต้องผิดหวังกันไป
อันนี้ก็คือในส่วนของวัคซีนนะคะส่วนนายกรัฐมนตรีที่กักตัวนะคะ
สิบสี่วันแล้วผ่านไปเร็วนะคะมีรายงานจากธรรมเนียบรัฐบาลออกมาบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ารอบที่สาม
ในธรรมเนียบรัฐบาลเป็นวันแรกนะคะนี่ค่ะ
ท่านก็กักตัวจากการไปภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เมื่อวันที่หนึ่งนะคะ
แล้วก็ตรวจหาเชื้อมาสามครั้งแล้วผลเป็นลบนะคะ
พรุ่งนี้นายกเองก็เชิญคณะกรรมการสอบคอ
ที่เกี่ยวข้องมีอาจารย์หมอรวมถึงคณะบดี
สถาบันการแพทย์หลายแห่งเข้าร่วมหารือที่ตึกสันติไมตรีด้วยนะคะ
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดในวันนี้
โอ้โหวันนี้หลายคนตื่นเช้ามาใจคอไม่ดีเลยเห็นตัวเลขนะคะ
ผู้ติดเชื้อยังอยู่ เก้าพัน นะคะ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย
น่าตกใจทั้งผู้ติดเชื้อทั้งเสียชีวิตนะครับ
เสียชีวิตก็สูงนะคะเสียชีวิตเนี่ยเก้าสิบแปดจะแตะร้อยอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากที่สุดตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาในบ้านเราเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามพันสามสิบสอง ศพ
ผู้หายป่วยกลับบ้านมี ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายค่ะ